ก็ใกล้เข้าไปทุกทีจากที่ถ้าจำไม่ได้
คุณอัจฉริยะเคยพูดเอาไว้ว่า สิบห้า กุมภาพันธ์

สำหรับคดีของน้องชมพู่นะคะ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่เสียชีวิตที่บ้านกกอก
ทีนี้หลายคนก็นับวันรอแล้วไง
เหลืออีกแค่สามวันก็จะครบสิบห้ากุมภาพันธ์แล้ว

นายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่
กับนางสาวสมพรหลับโพนะคะ

อันนี้เราไปได้ข้อมูลจากนายรัชพลศิริสาครทนายความนะคะ
แจ้งทุกเรื่องทุกคดีที่ตอนนี้ลุงพลเจออยู่นะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลุกป่าไม้ใช่ไหม
เรื่องของการที่อยู่มีคนเอาบัญชีป้าแตนไปเปิดรับบริจาค

ทนายรัชพลบอกแบบนี้นะคะว่า
สำหรับกระแสข่าวที่ว่าตำรวจเตรียมออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่เนี่ย
นายรัชพลยืนยันทั้งกับลุงพลป้าแตนและเราทุกคน
ทีมงานไทยรัฐทีวีที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยนะ
บอกว่าในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้ จะไม่มีการออกหมายจับอย่างแน่นอน
นายรัชพลบอกว่าผมก็มีข้อมูลแน่นพอกับคนที่ปล่อยข่าวนั่นแหละ
โดยลุงพลป้าแตนเองก็ไม่ได้มีท่าทีเครียดอะไรนะคะ
ลักษณะก็สบายใจอารมณ์ดี
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้จะพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วย
หมายจับคดีน้องชมพู่เนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ

ไอ้คนที่พูดมาเขาบอกมีข้อมูล
ผมก็มีข้อมูลเหมือนกันนะว่ามันไม่มี

ตอนนี้คดีมันก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์ไปหมดแล้วทุกอย่างนะครับ

คดีพญานาคก็โดนมาแล้วนะฮะ

เหลือคดีคดีชมพู่ซึ่งมันไม่มีอะใน
ในช่วงก่อนสิบห้ากุมภาเนี่ย

เขาสบายใจเลยเขาค่อนข้างที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสครับอารมณ์ดีอยู่ครับผมครับ อะอันนี้คือชี้แจงประเด็นเรื่องของคดีน้องชมพู่เรื่องออกหมายจับนะคะ ส่วนเรื่องล่าสุดเลยที่มีคนเอาบัญชีป้าแตนไปเปิดรับบริจาคเนี่ยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเมื่อวานนี้ป้าแตนเอาหลักฐานไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าไม่รู้เรื่องเลยจริงๆว่าใครเอาเลขบัญ ครับ
ไปเปิดรับบริจาค เชื่อว่าน่าจะเป็นการดิสเครดิตกันให้เกิดความเสียหาย ทนายรัชพลก็ยืนยันอีกแรงนะคะว่าป้าแตนเนี่ยไม่ได้รู้เห็นกับการนำบัญชีไปเปิดรับบริจาค
เพราะบัญชีนี้เนี่ยเป็นบัญชีส่วนตัวเปิดมานานแล้ว
การกระทำนี้เนี่ยใครที่เป็นคนทำ
ถือว่าเข้าข่ายนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
มีความผิดชัดเจนและเป็นการกลั่นแกล้งให้เสียชื่อเสียงด้วย
นายรัชพลบอกว่าป้าแตนเองเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนจนถึงขั้นต้องไปเปิดบัญชีรับบริจาค
ก็เลยแนะนำป้าแตนไปแล้วว่างั้นป้าแตนไปปิดบัญชีซะ

เพราะถ้าเกิดมีคนโอนเงินมามากแล้วก็เอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์อะไรต่างนานามาทวงคืนกัน

คุณพูดแรก
เรื่องบัญชีก็ อยากให้เขาปิดนะ
ก็แนะนำไปแล้วว่าเออมันก็ปิดไปมันจะได้จบไปนะฮะ
ส่วนคดีเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้อยู่แล้วเพราะว่า
นะฮะก็คือเอาข้อมูลเท็จเนี่ย

ก็ป้าแตนเขาไม่ได้เปิดรับบริจาคแต่คุณไปประกาศว่า
แตนเปิดรับบริจาคเนี่ยมันเป็นมันเป็นการโกหกนะฮะ
แล้วทำให้ป้าแตนเนี่ยเขาเสียหาย
ความเห็นส่วนตัวนะครับน่าจะเป็นการกลั่นแกล้งมากกว่า
แล้วในความรู้สึกของลุงพลป้าแตนคิดว่ายังไงครับ

ครับผม แล้ววัตถุประสงค์ของการทำในครั้งนี้
ล่ะคะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเงินก็เข้าบัญชีของป้าแตน
มันเกิดความเสียเสียชื่อไงอย่างที่ผมบอกตอนแรกว่า
ป้าแตนเนี่ยเขาไม่ได้เดือดร้อนถึงขนาดต้องเปิดรับบริจาคอะ
แต่ว่าคุณเอาข้อมูลไปบอกว่าเขาเปิดรับบริจาคตรงนี้
มันก็ทำให้เกิดความคนเขาก็เข้ามาด่ากัน
ตอนนี้ทราบไหมคะว่าบัญชีนั้นมียอดเงิน ไม่ทราบ
ไม่ทราบเพราะว่ายังไม่ได้ไปปรับครับ
ปรับแล้วก็ไม่มีไม่มีทางอะไรแอปทางโทรศัพท์ครับ
จะต้องเอาเอาบัญชีเนี่ยไปปรับที่ธนาคารก่อนถึงจะรู้ยอด
ป้าแตนบอกว่าอาจจะเป็นวันจันทร์ครับผมครับ
วันจันทร์ป้าแตนน่าจะเดินทางไปปิดบัญชี
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือว่าถ้าไม่ติดธุระด่วนหรืออะไร
เนี่ยครับ อ่าต่อเนื่องกันอีกสักบัญชีหนึ่งก็แล้วกันนะ
สำหรับกรณีเรื่องเงินบริจาคสร้างสาราวัดภูหลวง
อันนี้เป็นกรณีของลุงพลจำได้ใช่ไหมคะ
เรื่องนี้ทนายรัชพลเอาไปเทียบเคียงกรณี

เทียบเคียงกับกรณีคุณบินบรรลือฤทธิ์
ว่าคุณบินเนี่ยแกเป็นสะพานบุญใช่ไหม

แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาทำบุญให้กับชาวบ้านเป็นตัวแทน

ทนายรัชพลก็บอกว่าอันนี้ก็เหมือนกันลุงพลก็เหมือนกัน
คือถ้าไม่ได้เอาเงินไปใช้ส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ต้องเสียภาษีเพราะถือว่าเอาไปสร้างศาลาวัด แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นบัญชีที่เปิดรับบริจาคอย่างเช่นที่เปิดในชื่อลุงพลเพื่อสร้างรูปปั้นพญานาคแบบนั้นน่ะบัญชีอย่างนั้นน่ะต้องเสียภาษีนะ ส่วนคดีรุกป่าทนายรัชพลก็บอกนะคะว่า ครับ อืม
อันนี้ก็ไม่น่ากังวลใจเหมือนกันเพราะพื้นที่บ้านกกอกเป็นที่ดินจัดสรรจากป่าไม้
ให้ชาวบ้านอยู่อาศัยและทำกินลุงพลเอาไปสร้างวังพญานาคก็เพื่อจะให้คนกราบไหว้
ส่วนประเด็นเรื่องการใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์ไหมเนี่ยทนายรัชพลก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพอีก
ครับ ก็เหมือนกับการนำพื้นที่ไปสร้างสารพระภูมิอะ
กรณีแต่ละกรณีจะเหมือนจะคล้ายจะเหมือนไม่เหมือนอย่างไรเนี่ย

ท่านผู้ชมครับเรื่องความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่
ที่ก็มีข่าวออกมาเป็นระยะในช่วงเวลานี้
ว่าตำรวจจะออกหมายจับคนที่ทำร้ายน้อง
ในข้อหามากน้อยต่างอะไรยังไงก็ตามข่าวกันไปนี่วัน
ณแตบอกว่าตั้งแต่เกิดคดีของน้องชมพู่ ทางโลกโซเชียลก็มักมีการปั่นกระแสข่าวกันมาตลอด
ซึ่งครอบครัวของน้องชมพู่ไม่ค่อยได้สนใจกระแสข่าวโคมลอยแบบนี้
เพราะสุดท้ายยังไงก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาแจ้งอย่างชัดเจน
ณแตยอมรับว่าครอบครัวยังมีความหวังและตั้งหน้าตั้งตารอให้ตำรวจออกหมายจับคนร้าย
เพราะถ้าคดีของชมพู่ยังอึมครึมอยู่แบบนี้
ครอบครัวก็ยังคงถูกคอรหาว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่

เมื่อถามว่าในฐานะผู้สูญเสียเนี่ยตำรวจได้ประสานหรือว่าส่งสัญญาณทางคดีอะไรมาบ้างหรือไม่
ณแตบอกไม่ขอตอบประเด็นนี้นะครับแล้วก็บอกว่าบางทีเนี่ย สื่อมวลชนน่าจะเร็วกว่า
เพราะว่าตัวณแตเองในฐานะน้าชายน้องชมพู่หรือว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะฮะในฐานะครอบครัวน้องชมพู่เนี่ย
ทุกคนก็ต้องทำมาหากิน ก็เลยไม่ได้ตามข่าวมากนัก
ความหวังที่ อยาก มีหมายสารออกมาจับผู้ร้ายนะมีทุกวัน แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนครับไม่ทราบว่าจะเร็วหรือช้าเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย เราก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจเขา มาแถลงเหมือนเดิมครับส่วนว่ามีข่าวมีข่าวโคมลอยออกมาน่ะผมจะไม่เชื่อโดยเด็ดขาดเพราะว่าอะไรเขามันไม่มีหลักฐานอะไร ใครจะพูดอะไรไปก็มันมัน
ส่งสัญญาณผมว่าก็ต้องรอเจ้าหน้าที่เขาทำงานนะครับ
พาไปดูบรรยากาศที่บ้านลุงพลวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
บอกว่าก็คึกคักพอสมควรเลยค่ะ
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวแล้วก็แฟนคลับลุงพลป้าแตน
เช็คอินถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับรูปปั้นพญานาค

ทีมข่าวเราก็ไปสอบถามเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ตั้งใจไปสักการะพระธาตุแล้วก็ขอพรพญาเต่างอย
ถือโอกาสนี้แวะมามาดูพญานาคของลุงพลซะหน่อย
ส่วนช่วงห้าโมงเย็นนะคะลุงพลกับป้าแตน
แล้วก็ลูกชายทั้งสองคนเนี่ยขนสัมภาระขึ้นรถ

อย่างที่บอกเอาไว้ไงว่าเสาร์อาทิตย์นี้เขาจะไปเที่ยวกัน

ใช่แต่ก็ไม่รู้นะคะเขาไม่ได้บอกเราว่าจะไปที่ไหน
แต่ก็มีบรรดายูทูบเบอร์คนสนิทร่วมเดินทางไปด้วยนะคะ
อย่างเบานุสาวดาแล้วก็เมเดย์ค่ะ
ก็ใครอยากตามติดชีวิตลุงพลก็หาดูตามยูทูป
ของลุงพล ป้าแตนแล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์ต่างๆได้นะฮะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ผู้ชมครับดูข้อมูลเรื่องคดีของน้องชมพู่กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจเริ่มลงพื้นที่บ้านกกอก
แล้วก็มาสอบถามข้อมูลพยานบุคคลต่างอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

วันนี้เราได้เจอกับพยานในคดีน้องชมพู่คนหนึ่ง
ที่ยืนยันข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่า
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสามวันนั้นน้องชมพู่หายตัวไป

เขาบอกว่าช่วงเวลาสักประมาณแปดโมงกว่า
เป็นช่วงเวลาก่อนที่น้องชมพู่จะหายไป
ชมพู่จะหายสักเก้าโมงกว่าประมาณนั้นนะครับ

ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยบอกว่า

เพราะว่าช่วงนั้นเขาต้องแจ้งเรื่องของจำนวนที่ดิน

ถ้าท่านตามข่าวเรื่องนี้มาตลอดเนี่ยกับไทยรัฐทีวีเนี่ย
ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มาตั้งแต่แรก
ลงพื้นที่ช่วงแรกก็ได้ข้อมูลนี้มาแล้วนะครับ
โดยพยานคนนี้เนี่ยสมมุติว่าเขาชื่อ
คุณมะตูมก็แล้วกัน นะฮะมะตูมเนี่ยบอกกับเราว่าวันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้า ค่ะ
เขาขับรถออกจากบ้านประมาณแปดโมงเช้ากว่า
นะแปดนาฬิกากว่าไปถึงสวนยางพาราไม่เกินแปดโมงยี่สิบ
แต่ก็ไม่เกินแปดโมงครึ่งแน่นอนนะช่วงระหว่างนี้
ซึ่งไม่เห็นลุงพลกับป้าแตนที่สวนยางพาราแล้ว
เห็นแม่น้องชมพู่อยู่คนเดียวในกระท่อมที่สวนยางพาราของแม่น้องชมพู่
แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นทำอะไรอยู่ ไม่ได้หยดน้ำกรดนะ
เพราะเขาไม่เห็นว่าที่ต้นยางเนี่ยมีรอยกรีดน้ำยางอะไรพวกนี้ไหม
ส่วนลุงพลกับป้าแตนแล้วก็ลุงม็อกกับป้าถอนที่บอกว่ามาด้วยกัน
ตอนนั้นก็ไม่เห็นว่าอยู่ในสวนยางพาราของแม่ชมพู่
หรือว่าจะไปอยู่ในสวนยางพาราของลุงพล
ก่อนที่เวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกานายมะตูมจะขับรถออกมาจากสวนยางพารา
แล้วเจอกับยายสมควรคุณยายน้องชมพู่
ที่เดินร้องไห้ออกมาจากฟาร์มหนูนะฮะ
แล้วยายสมควรก็บอกว่าชมพู่หายตัวไป กำลังจะเดินกลับบ้าน
ตูมก็เลยรับยายสมควรเนี่ยขึ้นรถมาด้วยแล้วก็ช่วยออกตามหาน้องชมพู่

ประมาณ สองโมง ยี่สิบหรือสองโมงสิบนี่แหละครับ

ประมาณสองโมง
กะเอาสองโมงสามสิบหรือสองโมงยี่สิบนี่แหละครับ
เราเห็นลุงพลป้าแตนไหมครับ
ไม่เห็น ไม่ปรากฏเห็นใครเลยวันนั้นอะ
เห็นแต่แม่ของน้องยืนอยู่คนเดียววันนั้น

ขณะที่ชาวบ้านกกอกอีกคนนึงนะครับให้ข้อมูลกับเรานะครับสมมุติว่า ชื่อในมูก็แล้วกันนะฮะเขาบอกว่าขี่รถผ่านสวนยางพาราของแม่น้องชมพู่ช่วงประมาณแปดโมงครึ่งนะฮะแล้วก็เห็นแม่น้องชมพู่เห็นลุงม็อกเห็นป้าถอนอยู่ที่สวนยางพารานะฮะสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสามนะครับโดยแม่น้องชมพู่ ได้หยอดน้ำกรดอยู่ที่สวน
ตามข้อมูลที่ลุงพลให้มาก็หมายความว่าลุงพลกับป้าแตนใช้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปสวนยางพาราเนี่ยประมาณแปดนาที
ตามที่ทีมข่าวเคยจำลองเหตุการณ์ก็เท่ากับว่า
ช่วงแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีถึงแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย
ลุงพลกับป้าแตนก็จะต้องอยู่ที่สวนยางพาราแล้ว
แต่ทำไมในช่วงเวลาที่ชาวบ้านสองคนผ่านสวนยาง
เห็นลุงพลกับป้าแตนหรือแม้แต่รถมอเตอร์ไซค์
เห็นแต่แม่น้องชมพู่แล้วก็ลุงม็อกป้าถอน
ก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วลุงพลป้าแตนไปไหน
หรืออาจจะเข้ามาที่สวนยางหลังแปดโมงครึ่ง
นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็เกิดการตั้งข้อสังเกตว่า
แล้วก่อนที่ลุงพลกับป้าแตนจะมาที่สวนยางเนี่ย
ลุงพลกับป้าแตนไปอยู่ที่ไหนไปอยู่จุดไหนนะครับ
อีกข้อสงสัยก็คือลุงพลป้าแตน
ไม่ได้เข้ามาที่สวนยางพาราตั้งแต่แรก
หรือไม่ก็เข้ามาแล้วรีบออกไป
ในช่วงสิบนาทีที่หายไปอะไรประมาณอย่างนี้
นี้ตำรวจเข้ามาสอบถามอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพยานหลายคนในคดีน้องชมพู่บอกว่าก็ให้ปากคำไปหลายรอบแล้วนะฮะก็เพียงแต่ว่าตำรวจอาจจะต้องการความมั่นใจหรือว่าอาจจะขอข้อมูลเพิ่ม ค่ะ